ก่อนหน้านี้วันสองวันพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนมีฝนโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลังฝนหายไปอากาศก็เริ่มเย็นลงหลังจากนี้นะครับบริเวณดังกล่าวมีแนวโน้มว่าฝนจะลดลงนะครับจุดต่อไปที่ต้องเตรียมรับมือก็คือบริเวณกลางประเทศนั่นเองแต่ก่อนที่จะเจอฝนตกลงมานั้นสิ่งที่ต้องเจอกันก็คือความชื้นที่เข้ามาปกคลุมนะครับอากาศจะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงเย็นๆต่อเนื่องหัวค่ำ

ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเริ่มส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณตอนกลางของประเทศในช่วงประมาณตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปนะครับการมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น ปัจจัยที่สำคัญนะครับในการกันไม่ให้พายุเคลื่อนตัวเข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับแต่แน่นอนครับลักษณะการเคลื่อนตัวของพายุนั้นมีการดูดเอาฝนนะครับดูดเอาความชื้นจากบริเวณมหาสมุทรอินเดียข้ามมาฝั่งแปซิฟิกดังนั้นเส้นทางในการเคลื่อนที่ผ่านก็จะเป็นบริเวณตอน

กลางอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็คาดการณ์ว่า สัปดาห์หน้าตลอดทั้งสัปดาห์บริเวณตอนกลางประเทศกรุงเทพภาคตะวันออกอีสานตอนล่างคงจะได้เจอฝนกันอย่างหนักเลยทีเดียวดังนั้นบริหารจัดการการใช้ชีวิตดีๆนะครับและทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ